เรื่องของเสาไฟฟ้าโซล่าเซลล์นะฮะ ต้องถามว่าอยากดูที่ไหนตอนนี้

มีผุดให้ดูมาเรื่อยครับคุณผู้ชมครับอยากดูที่ไหนครับ
วันนี้ผมพาไปดูที่โคราชนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นเสาไฟฟ้าโซล่าเซลล์สูง
สูงแค่สี่เมตร เคยเห็น เสาเตี้ยขนาดนี้ไหมฮะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้สี่เมตรนะครับราคาต้นละเกือบครึ่งแสนบาทค่ะ
อบตใช้งบสิบเอ็ดล้านชาวบ้านเขาถามมา แพงไปป่ะ นะฮะ
หลังจากที่มีชาวบ้านร้องเรียนนะครับโครงการก่อสร้างติดตั้งโคมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
บนถนนสายแยกบ้านห้วยบงเส้นสามหนึ่งหกห้าบ้านซับพลูบ้านศิลาร่วมอำเภอด่านขุนทด
จังหวัดนครราชศรีมาระยะทาง สิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ต้น
ใช้งบประมาณกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทครับเฉลี่ยแล้วราคาต้นละ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับพบว่าเสาโคมไฟระบบโซลาเซลล์นะครับ
มีกำลังไฟแค่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ต่อเสานะฮะแล้วโคมไฟมีขนาดเล็กสูงแค่สี่เมตร
แทนที่จะเหมือนเสาไฟฟ้าทั่วไปคือเสาไฟฟ้าทั่วไปในความสูงอยู่ที่ หกถึงแปด เมตร
ส่วนแผงโซล่าเซลล์นะครับมีขนาดเพียง สามสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรโอ้จิ๊ดเดียวนะนะฮะ
แล้วก็โคมหลอดไฟเนี่ยมีขนาดพอพอขนาดเท่าฝ่ามือเท่านั้นฮะ อืม
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เห็นว่าเสาไฟโซล่าเซลล์สเปคนี้เนี่ย
ราคาไม่น่าจะเกินต้นละสองหมื่นบาทถ้าชาวบ้านเขาทำนะ นะฮะ ค่ะ
ด้านสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาคสามจังหวัดนครราชศรีมา

ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบสวนแสวงหาข้อเท็จจริง
เบื้องต้นเนี่ยตั้งประเด็นการสอบสวนไว้สองเรื่อง
คืออะไรบ้าง หนึ่ง ราคาแพงเกินจริงไปหรือไม่
สอง นายกอบตห้วยบงท่านมีส่วนได้ส่วนเสียกับโครงการนี้หรือเปล่า
นะฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาคสาม
จังหวัดนครราชศรีมาเขาตั้งข้อสังเกตมาเพราะบริษัทที่ดำเนินการก่อสร้างโครงการนี้
คุณผู้ชมคุณวราพรมีชื่อลูกชายและลูกสาวของท่านนายกอบตเป็นเจ้าของบริษัทด้วย
ขณะเดียวกันชาวบ้านก็ให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย
อันนี้คือมีหลอดไฟแล้วใช่ไหม ตอนตอนมืดฮะตอนมืดและไอ้เสาสูงสี่เมตร
ที่ถ้าสมมุติว่ามันติดไฟได้สว่างเพียงพอเนี่ยมันต้องสว่างเพราะมันไม่สูงใช่ไหมคุณวราพร
โอ้โห หิ่งห้อย เหรอครับ โอ้โ ห หรือหรือจะเป็นแนวโรแมนติกหรือเปล่าคะ เป็นถนน แห่งความรักหรือเปล่าคะ
ดูสิครับขนาดไฟมอเตอร์ไซค์ไปยังสว่างกว่าเลยฮะเนี่ยครับ โอ้แต่อย่างนี้มันทำมันเห็นชัดเลยนะคะว่าเสามันไม่สูงมาก
เพราะดวงไฟมันอยู่ใกล้มากจริง มันจะช่วยให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นหรือ เปล่านะครับ ค่ะ
คือเสาเนี้ยสิบเจ็ดต้นซึ่งครั้งนั้นนะที่เคยทำเมื่อเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยครั้งนั้นใช้งบแค่ สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาทเองนะครับ
เฉลี่ยตัวละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมีราคาถูกกว่าเสาไฟฟ้าที่ติดตั้งแถมสเปคดีกว่าด้วยตอนนั้นเมื่อปีหก อืม
จะว่าโอ๊ยของมันขึ้นมันก็ผ่านมาปีเดียวครับคุณวราพรเมษาปีที่แล้ว นี่มิถุนายนปีนี้นะครับ
ก็ยังมาเรื่อยนะคะกรณีเสาไฟ
ถามไงคุณพระพรบอกว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยจะดูที่ไหนตอนนี้ คือจิ้มไปก็เจอ
นะฮะ อ่าอันนี้ไม่ใช่แนวเหมือนกับว่าวิลิศมาหราแต่ว่าก็ถูกถามถึงความคุ้มค่า
ในการจัดซื้อจัดจ้างด้วยนะคะส่วน